วันนี้เนี่ยอย่าลืมนะห้ามพลาดเลยค่ะ

ที่เราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของผู้สมัครผู้ว่า
เดี๋ยวเราไปติดตามกันในส่องสนามผู้ว่ามหานครค่ะ
คุณผู้ชมหลังเคารพทงชาติหกโมงเย็นวันนี้
กับวาไรตี้เกมโชว์ที่จะได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้สมัครผู้ว่า
และเราได้เห็นท่าทางของผู้สมัครผู้ว่าแบบใหม่
แบบเป็นกันเองสนุกสนาน
ใช่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
แต่นี่ค่ะเวทีนี้จะจัดให้กับรายการผู้ว่ามหานครท้าดวนนะคะ
วันนี้เห็นไหมเบอร์น่ะมันไม่เรียงอยู่แล้ว

มีใครบ้างมีคุณวิโรธลักษณะดีศร
ดรเอสุชัชวีคุณรสนาโตศิตระกูล
แล้วก็นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะคะ
เดี๋ยวรอดูเลยว่าน้าเน็กจะทำยังไง
ทำยังไงเห็นเขาบอกว่าเนี่ยเทปนี้นะจะได้เห็นลีลาลวดลายของผู้สมัครผู้ว่าแล้วเดี๋ยวรอดูค่ะว่าผู้ว่ามหานครคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครเพราะว่ามันมีคำตอบนะมีคำตอบอยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้ว
นุกเพียบเลยค่ะสนุกมากเลยจริง ต้องไม่พลาด

ดีเบตเนาะเหมือนมาฮามากกว่านะครับ เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็ผ่อนคลายดีนะคะ สนุกอย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วครับ ติดตามได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นไงล่ะคุณผู้ชมรอดูเลย

ก็เป็นรูปแบบแปลกใหม่ในการที่จะสัมภาษณ์นะ
ทางผู้สมัครผู้ว่านะครับ